นี้ไม่ใช่แค่ชนแล้วหนีนะ
ชนแล้วชนอีกแล้วค่อยหนีครับ

เออ

เออ แล้วปาด ขึ้นมาอีกแล้วปาดมาชนอีก

ครับ คือเธอไม่ได้ตามไปนะรถคันนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพระรามสองขาออกครับ
หน้าโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสมุทรสาคร

เป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์

ก็เอาคลิปเนี่ยไปแจ้งความแล้ว

อัปเดตล่าสุดเธอได้ทะเบียนแล้วครับ

ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการออกหมายเรียก
ไอ้คนคันนั้นที่มาชนเขามาสอบสวนครับ